มาดูข่าวใหญ่ข่าวนี้แล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบรรทัดฐานของงานคอนเสิร์ตงานรื่นเริงในช่วงปีใหม่นี้ครับ
วันนี้ไทยรัฐลงตัวไม้เอาไว้เลยดำนี่บอกว่า
เชือดคนจัดคอนเสิร์ตบิ๊กเมาเท่นขัดพรกฉุกเฉิน กาดตกไม่คุมโควิด สิบเก้า
สั่งปิดแต่ยังฝืนเล่นต่อผู้ว่าโคราชเต้นลงดาบโทษปรับหนึ่งแสนจำคุกหนึ่งปียุติสี่ทุ่มแถมคืนเงินด้วย
เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับประมวลเหตุการณ์เกี่ยวกับบิ๊กเมาเทนให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน
เมื่อวานนี้โอ้โหเป็นข่าวในเฟซบุ๊กเยอะพอสมควร
รวมทั้งผู้เข้าร่วมงานไม่สวมหน้ากากอนามัยครับ
แล้วก็ตะโกนร่วมร้องเพลงตลอดเวลา
ซึ่งไม่เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชศรีมา

ที่ยังเหลือการแสดงอีกหนึ่งวันก็คือเมื่อวานนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่บ่าย
แล้วก็เดิมนะจะมาสิ้นสุดวันนี้ครับสิบสี่ธันวาคมเวลาบ่ายสอง
จัดกันข้ามวันข้ามคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะนะครับ
โดยผู้จัดคอนเสิร์ตนะครับได้ยื่นหนังสืออุทธรณ์คำสั่งดังกล่าว
ขณะที่บรรยากาศตอนที่จะเริ่มงาน
ที่หน้างานมีประชาชนทยอยเดินทางไปร่วมงาน
แม้จะมีคำสั่งปิดแล้วก็ตาม
โดยในงานมีการตรวจวัดอุณหภูมิและป้ายเตือน
ให้ผู้มาร่วมงานสวมหน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัด
ด้านหน้าเวทีคอนเสิร์ตเอาเชือกมาแบ่งพื้นที่
เพื่อให้เว้นระยะห่างทางสังคม
จากนั้นในช่วงเย็นครับเวทีคอนเสิร์ตเปิดครับคุณผู้ชม
มีวงดนตรีขึ้นเล่นตามปกติแล้วก็มีแฟนเพลงเนี่ยปักหลัก
เฝ้ารอติดตามจำนวนมาก
นาฬิกายี่สิบนาทีที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรค
จังหวัดนครราชศรีมาพิจารณาคำสั่งอุทธรณ์ของผู้จัดงาน
โดยที่ประชุมยืนครับยืนคำสั่งปิดพื้นที่
และยกเลิกการแสดงคอนเสิร์ต Big Mountain
เหมือนที่พิจารณาไปก่อนหน้านี้
ทำให้ผู้จัดงานได้พิจารณาและประกาศยกเลิกการจัดคอนเสิร์ต Big Mountain ที่เหลือทั้งหมด
โดยออกแถลงและชี้แจงผ่านเพจ
ขอบคุณทุกคนที่อยู่กันมาถึงสิบเอ็ดปี

และพยายามอย่างสุดความสามารถ

แต่ด้วยมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ทำให้ต้องยุติการจัดงานภายในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่าสี่ทุ่มที่ผ่านมา
และขออภัยทุกคนยินดีคืนเงินค่าบัตร
ตามขั้นตอนที่แจ้งไว้ในเพจครับ

ปาเต็ดหรือว่านายุทธนาบุญอ้อม

มีการออกมา ขอโทษผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วย
โดยระบุบอกว่าขอโทษที่ทำได้แค่นี้ครับ
ระบุบอกว่ายกเลิกการแสดงคอนเสิร์ตคือสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
เมื่อถึงเวลาค่ะกลุ่มคนที่มาร่วมงานเนี่ยก็ต่างทยอยกลับออกจากงาน
โดยมีทั้งคนที่พอใจแล้วก็ไม่พอใจนะคะ

แล้วมีรถเก๋งค่ะเปิดเพลงคอยบิ้วอารมณ์ให้ด้วย

มีการแชร์กันเยอะในโลกออนไลน์
แล้วเขาบอกว่ามีการกล่าวอ้างว่า
สาเหตุที่ทางเจ้าหน้าที่มาสั่งให้ยุติการแสดงคอนเสิร์ตที่บิ๊กเมาเท่น
อาจจะเป็นสาเหตุที่ถูกเชื่อมโยงกับการเมืองหรือเปล่า
เพราะว่ามีวงดนตรีที่ต่อต้านรัฐบาลไปร่วมแสดงด้วยนะคะ
แต่เอาล่ะถึงแม้ว่าจะมีคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ให้ยุติการแสดง
แต่ก็ไม่ได้มีการต่อต้านใดนะคะ
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวบอกว่าหญิงวัย สี่สิบสาม ปีนะคะ
ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปร่วมงาน Big Mountain ด้วยเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
สบายใจได้คุณผู้ชมเพราะล่าสุดค่ะนายแพทย์โอภาส

อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะเปิดเผยว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นยังไม่พบผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า

ส่วนผู้หญิงวัย สี่สิบสาม ปีกับเพื่อน เจ็ด คนที่เดินทางจากสนามบินของจังหวัดเชียงใหม่ไปที่ดอนเมืองนะคะ

พอไปพักที่ปากช่องหญิงคนนี้มีโรคประจำตัวก็คือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วเกิดอาการหายใจล้มเหลว
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ

ผลตรวจโรคโควิด๑๙

ส่วนผลการตรวจโรคโควิด๑๙
ของเพื่อนอีกเจ็ดคนที่เดินทางไปด้วยกัน

เพราะฉะนั้นทั้งหมดค่ะ

ธันวาคมนะคะกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ย
แล้วเดินทางกลับที่พักก่อนที่จะมารู้สึกว่ามีอาการป่วยแล้วก็เป็นไข้
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้น ยืนยันนะคะว่าทั้งแปดคนเนี่ยไม่ได้มีอาการป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
และเมื่อวานนี้สบคเองก็รายงานผู้ติดเชื้อล่าสุดเพิ่มขึ้นมาถึงสิบเจ็ดราย
ใน state quarantine เนี่ยสิบสองรายแล้วคนที่กลับมาจากต่างประเทศไม่กักตัวติดมาห้าราย

น่ะสินั่นหมายความว่าเรายังคงวางใจไม่ได้ ยังปล่อยให้จัดงานแบบนี้ไม่ได้ ค่ะ
เหตุการณ์นี้ยังคงมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สี่พันสองร้อย กับเก้า รายในประเทศไทย